ส่วนนักแสดงสาวสายป่านอภิญญานะคะ
วันนี้ก็มาพร้อมกับแฟนนุ่มเลย

พร้อมกับนายวุฒินัน
วุฒิบุญรับทรัพย์แฟนนุ่ม

ฐานนำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่
ระบบคอมพิวเตอร์ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือในวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สายป่านเนี่ยมีการลงคลิป
ที่มันมีอวัยวะเพศฝ่ายชายหลุดลงไปด้วย

ก็รีบลบภาพแล้วก็ออกมาขอโทษในเวลาต่อมา
แต่แหมโลกออนไลน์นะลงไปแล้วเนี่ย
ต่อให้เราลบที่อื่นมันก็ยังคงอยู่

ถูกนำไปเผยแพร่จนเป็นกระแสวิภาควิจารณ์จำนวนมาก
ขณะที่เดินทางมาเนี่ยนะคะนักแสดงสาวพร้อมกับแฟนหนุ่ม

พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำ

โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพค่ะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะต้องดูที่เจตนาอีกครั้ง
โดยการสอบปากคำวันนี้เป็นการลำดับเหตุการณ์ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำสำนวนก่อนจะส่งสาร
โดยยังไม่คิดว่าจะดำเนินการฟ้องร้อง

แม้ว่าจะมั่นใจว่ามีสติรอบครอบก่อนโพสต์แล้ว
แต่ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ

เป็นห่วงความรู้สึกของสายป่านนะ
แล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของครอบครัวด้วย

ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับสายป่านค่ะ อะใครจะโพสต์อะไรก่อนกดโพสต์กดดูเนี่ยว่ามันภาพมันถูกต้องไหมเหมาะสมไหมมัน ย้อนกลับมาไม่ได้ นะครับตรวจสอบก่อนทุกตารางนิ้วของ ภาพอะนะ อืม